เรื่องสำคัญก็คือกรณีถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน สี่หมื่นสองพัน หุ้นที่มีการไปร้องกัน
ซึ่งวันนี้เนี่ยกกตเรียกสามคนที่ไปร้องเนี่ยนะคะมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะอดีตผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ
วันนี้ไปเข้าให้ถ้อยคำเพิ่มเติมที่กรกต.
นะคะ คุณเรืองไกรเนี่ยบอกว่าวันนี้ถือโอกาสยื่นหลักฐานอ้างอิงจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหนึ่งเรื่อง
และคำวินิจฉัยกรกตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ เรื่อง
ซึ่งมีทั้งประเด็นการขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยย้อนหลังไป
ว่านายพิธาจะพ้นสมาชิกภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือไม่
และจะต้องดำเนินคดีอาญาตามแนวคำวินิจฉัยกกตหรือไม่ด้วยนะคะ
จะทำให้นายพิธามีคุณสมบัติขัดต่อการเป็นผู้สมัครสสหรือไม่นะคะ
คุณเรืองไกรเนี่ยย้ำบอกว่าถ้ามีการตรวจสอบคุณสมบัติย้อนหลังไป
ตั้งแต่ปี หกสอง นายพิธาเคยเป็นหนึ่งในผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่
และกรกตก็ต้องส่งให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยเช่นเดียวกัน
ว่านายพิธาสิ้นสภาพการเป็นสสหรือไม่
ขณะที่มีการสมัครสสและในฐานะหัวหน้าพรรคที่เซ็นรับรองสสแบบแบ่งเขตถึงเกือบสี่ร้อยเขตก็ต้องขอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายพิธาจะมีลักษณะต้องห้ามหรือไม่
และนั่นหมายความว่าการที่พรรคก้าวไกลเสนอชื่อนายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ถ้าในอนาคตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีก็จำเป็นต้องยื่นร้อง
ให้ตรวจสอบคุณสมบัติคณะรัฐมนตรีทั้งคณะด้วยเหมือนกันค่ะ เมื่อพบว่าคุณพิธา ยังคงถือหุ้น ไอ ที วี ในการ
นะครับเมื่อ สามถึงเจ็ด เมษายน หกหก นะครับแล้วในฐานะหัวหน้าพรรคที่เซ็นรับรอง บัญชีเขตเกือบสี่ร้อยเขต รายชื่อร้อยบัญชีรายชื่อด้วย นะครับก็ต้องขอให้วินิจฉัยว่า คุณพิธาเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ในฐานะ ผู้สมัครสสหรือไม่
อันนี้คือในส่วนของคุณเรืองไกร นะคะอีกคนนึงนี่คนนี้นายสนธิยาสวัสดีค่ะ ครับ
ก็มาให้ปากมาให้ถ้อยคำกับกกตด้วยนะคะยืนยันบอกว่าขอให้กกตเร่งรัดเวลาตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธา
เพราะว่าถ้าตรวจสอบคุณสมบัติล่าช้าจะทำให้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรก
หลังจากที่ได้ประธานสภา โดยมีการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะมีผลตามกฎหมาย
หากนายพิธาขาดคุณสมบัติก็จะทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองเหมือนในอดีตได้ ทั้งหมดทั้งมวลจึงกราบเรียนว่าไม่ใช่เพราะผู้ร้อง ไม่ใช่เพราะคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเพราะเหตุผลที่มาจากการที่คุณพิธาไม่ได้
ดำเนินการตัวเองให้ถูกต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลฝ่ายกฎหมายไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่หัวหน้าของหัวหน้าพรรคโดยเฉพาะคุณพิธาว่าขัดหรือเป็นไปตามกระบวนการรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด ทุกประการหรือไม่อย่างไร
ก็สองคนแล้วนะคะ คือมีคุณเรืองไกรคุณสนธิยาวันนี้มีอีกคนนึงนะคะ
กกตเรียกนายนพรุษวรชิตวุฒิกุล คนนี้เป็นอดีตแกนนำพิราบขาว สองพันหก นะคะ
ที่ยื่นให้กรกตตรวจสอบปมถือหุ้นของนายพิธาด้วยเช่นกัน
วันนี้ก็เป็นอีกคนนึงที่มาให้ถ้อยคำกับกกตค่ะ